คดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสที่ได้ขับรถไปชนดาบตำรวจจนเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อย
วันนี้ถือว่าเป็นการสิ้นสุดคดีแล้วนะคะ
หลังอายการสูงสุดมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีทุกข้อหา
และตำรวจก็ไม่เห็นแย้งคำสั่งนี้ด้วยค่ะ

การแย้งหรือไม่แย้งนะครับดูที่พยานหลักฐาน
ไม่ได้ทำตามกระแสสังคมเป็นหลัก
แต่ไปวิเคราะห์อื่นว่าถามว่าคุกไปขังใคร

กฎหมายต้องเป็นกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็คือผู้สูญเสียด้วยกันอยู่แล้ว
หลังมีการเผยแพร่เอกสารที่ลงนาม
โดยผู้กำกับการตำรวจนครบานทองหล่อ
วันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
ถึงนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอส
ว่าหลุดทุกข้อหาในคดีขับรถ
ชนดาบตำรวจวิเชียนกลั่นประเสริฐ

สถานีตำรวจนครบานทองหล่อจนเสียชีวิต

ไม่เห็นแย้งคำสั่งเด็ดขาดของอายการสูงสุด

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ที่จะหมดอายุความ สิบห้า ปี
ในวันที่ สาม กันยายน ปี สองพัน

เพื่อขอเพิกถอนหมายจับของอินเตอร์โพลด้วย
โดยโฆษกและรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

พิจารณาตามพยานหลักฐาน

จากนี้หากญาติมีหลักฐานใหม่
ก็สามารถยื่นฟ้องร้องใหม่ได้
ขณะที่ญาติดาบตำรวจวิเชียนยอมรับ
แคลงใจที่อายการสั่งไม่ฟ้องคดี

เหตุไม่แขวนคดีแล้วรอให้เรื่องเงียบ

ได้ให้เงินชดเชยเยียวยาแล้ว สาม ล้านบาท

ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน

แค่อยากฝากถึงบอสอยู่วิทยา
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้องชายบ้าง

เพราะทางนู้นเขาตกลงว่าเขาชดเชยให้ญาติ

แล้วก็ทำพิธีชาปนกิจให้ด้วย

ขั้นตอนที่ตำรวจต้องดำเนินการขอถอนหมายจับ
นายสุริยันหงวิลัยโคศกศาลยุติธรรม
เปิดเผยว่าหากมีการยื่นคำร้อง
และรายละเอียดครบถ้วนถูกต้อง
สามารถดำเนินการได้ภายในหนึ่งวัน

ยังไม่พบการยื่นเรื่องมา
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน